คุณผู้ชมคะปืนผาหน้าไม้

คำนี้นี่ต้องระมัดระวังให้มากแล้วต้องทำให้ได้จริง

แล้วเขาก็ไปเอาปืนไปหยิบปืนของพ่อมาเล่นด้วย
สุดท้ายปืนกระสุนลั่น

ซึ่งเป็นเพื่อนที่เล่นอยู่ด้วยกันเนี่ยเด็กเจ็ดขวบเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจภูธรหนองปลือนะคะไปตรวจสอบเหตุอาวุธปืนลั่นใส่เด็กอายุเจ็ดขวบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมค่ะ
บ้านพักแห่งนี้อยู่ในซอยอนามัยหนองตาอุ่นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เมื่อช่วงเย็นวานนี้บริเวณห้องโถงกลางบ้านเนี่ยนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอคราบเลือดจำนวนมากเลยค่ะ
ส่วนเด็กคนเจ็บเนี่ยทราบชื่อคือเด็กชายสุภกรคล้ายหง
หรือว่าน้องต้นกล้านักเรียนชั้นป สอง
น้องถูกยิงด้วยอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสอง
ถูกยิงเข้าที่หน้าผากนะคะทีมกู้ภัยรีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลบางละมุง ครับ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ จากการสอบสวนตำรวจทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย อืม
มีเด็กสามคนเขาเล่นปืนกันอยู่ภายในบ้านครับ
จากนั้นเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นหลานของเจ้าของบ้านหยิบปืนมาเล่นค่ะ
เป็นปืนยาวไทยประดิษฐ์ของพ่อ เด็กคิดว่าปืนไม่มีกระสุน โอ้
ก็เลยนำมาเจาะยิงกันเนี่ยนะคะปืนเนี่ยค่ะปืนอันนี้ค่ะ
แล้วก็เด็กก็คงไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงปืนปลอมเลยนะเห็นมันวางอยู่แบบนี้ก็เอามาเล่นกันนะนะ
สุดท้ายปืนนี้ค่ะลั่นใส่หัวน้องต้นกล้า
เป็นเหตุให้เสียชีวิต เออคือกระสุนนะคุณ
ทะลุเข้าไปหน้าผากเลย ไปตรงตรงกระโหลกเลยอะเออ ใช่
นะครับกลางหน้าผากเลยนะฮะ
นายธนกฤษพ่อของน้องต้นกล้าบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายอยู่กับภรรยาที่บ้าน
ส่วนตัวเขาเนี่ยออกไปทำงาน
จากนั้นลูกชายขอไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านนะคะบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
ต่อมาเพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุโทรมาบอกค่ะว่าลูกชายถูกยิงบาดเจ็บ
ครับ ตัวเขาก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลสุดท้ายไปพบว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
พ่อยังบอกอีกค่ะว่าครูประจำชั้นเพิ่งจะโทรมาแจ้งเอง
ว่าลูกชายเนี่ยเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งเขาดีใจมากดีใจได้ไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ก็ต้องใจสลายแล้วเพราะมาทราบข่าวร้ายว่าเด็กชาย
ลูกชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะครับแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะเอาเรื่องกับ
พ่อของเด็กที่ก่อเหตุได้ถึงที่สุด คือเขายืนยันแบบนี้บอกว่าตัวเด็กวัย
สิบเอ็ด ปีเนี่ยที่เอาปืนมาเล่นเนี่ยไม่ผิดหรอกแต่พ่อของเด็กเนี่ยต้องรับ
ผิดชอบเพราะว่าพ่อของเด็กเป็นเจ้าของปืนด้วยไม่เก็บปืนผาหน้า
ไม้ให้ดีและอีกอย่างหนึ่งที่เขาติดใจก็คือตอนที่ได้รับแจ้งมาจาก
พ่อของเด็กคนนี้ ว่าลูกชายของเขาเหมือนบาดเจ็บ
เนี่ยได้รับแจ้งมายังไงรู้ไหมคุณ บอกว่าเด็กเนี่ยล้ม ว่า อืม
หัวกระแทกพื้นไม่ได้บอกเลยว่าเด็กถูกยิงจนบาดเจ็บ
นะฮะแล้วก็ตอนที่ตัวพ่อของเด็กน้องต้นกล้าเนี่ยจะขอเข้าไปดู
พื้นที่ที่เกิดเหตุในบ้านเนี่ยตัวพ่อของเด็กสิบเอ็ดขวบเนี่ย
ก็ไม่ยอมให้เข้าไป เออนะฮะเขาเลยติดใจสงสัยนะครับว่า ใช่
ทำไมไม่แจ้งตรงว่าเด็กถูกยิงนะฮะ ก็นี่แหละ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดละค่ะเดี๋ยวตำรวจก็จะเชิญตัวพ่อเด็กที่ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นเจ้าของปืนเนี่ยไปสอบปากคำต่อไปด้วยนะคะ ครับ